รุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บนะครับมาจากเรื่องแฟนเก่าท้อง
และอย่างที่คุณพระราพรนำเรียนไปเบื้องต้นคือญาติคิดว่าจะทิ้ง
จะไม่รับผิดชอบนะครับก็ยกพวกมารุมทำร้ายครับ
พอพอพอ พอพอพอ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามีคลิปช่วงก่อนเกิดเหตุด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้โห อันนี้เห็นชัดกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ
เมื่อกี้เป็นมุมข้างนอกอันนี้เห็นลากตัวออกไปเลย
ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นขณะที่วัยรุ่นในรุมทำร้าย
นายอาทิตย์พลจันทึกอายุยี่สิบสี่ครับได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดกลางดึกของวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ
ในซอยประหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
ผู้เสียหายนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ไปมอบให้นายเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
เจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อเป็นหลักฐาน

นายอาทิตย์ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างล่ะ
ศีรษะหูฉีกนิ้วโอ้โหนิ้วเกือบขาดสองนิ้วนะฮะเนี่ยครับ
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าเขาทำงานเป็นรายเดอร์

ก่อนหน้านี้คบหากับน้องสาวของนายพุทธินะครับ

ระหว่างนั้นผู้หญิงไปมีแฟนใหม่
แต่พอแฟนใหม่รู้ว่าตั้งคันก็เลยขอเลิก
แล้วฝ่ายหญิงก็กลับมาคืนดีกับเขา

แล้วก็ขอคำปรึกษากับครอบครัวนะครับ
ทำให้อดีตแฟนสาวไม่พอใจเอาเรื่องไปฟ้องพี่ชาย
ว่าเขาไม่รับผิดชอบลูกในท้อง
จากนั้นนายพุทธิเนี่ยนะพยายามติดต่อมาขอเคลียร์
แต่เคลียร์ลักษณะแชทมาขู่นะครับ
เอาจริงแล้วเนี่ยเขาบอกเขาพร้อมจะรับผิดชอบนะ

ว่าจะเข้าไปคุยกับแม่ของอดีตแฟนนะครับ
แต่ยังไม่ทันได้เข้าไปโดนดักทำร้ายซะก่อน
วันเกิดเหตุมีทั้งมอเตอร์ไซค์มารถกระบะมา

แล้วมาถึงก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ไอ้คลิปที่สองครับที่ลากตัวออกไปจากรั้วเลย
ระหว่างนั้นเนี่ยเขาใช้มีดที่พกติดตัวเนี่ย
ในโบ้เป็นคู่กรณีเด็ดได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่สนบางเขนนะครับ

แล้วก็กลัวคู่กรณีจะกลับมาทำร้ายอีกรอบครับ

ผมก็พูดให้เขาเข้าใจว่า
น้องเขาแบบว่าเลิกกับผมไปอะพี่

แล้วผมก็บอกไม่ไม่ไปอะพี่
เพราะว่าเหมือนเขาจะจะอุ้มผมขึ้นรถกระบะ

เริ่มต่อยเริ่มเตะเริ่มทำอะไรทำร้ายอะพี่ เอาเพจสายไหมต้องรอดที่เขารับเรื่องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะประสานตำรวจสนบางเขนนะไปติด
ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีครับ